คุณผู้ชมฮะตามคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีกันนะครับ
เป็นคดีอุกอาจนะฮะที่ มีคลิปวงจรปิดเนี่ย
เผยแพร่ให้ดูแล้วหลายคลิปแต่ทีนี้มีคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับ
เปิดเผยขณะที่กลุ่มคู่อาริกับกลุ่มคนตายมาเจอกัน
มาเจอกันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่มีการแบบว่าโต้เถียงกันและสักพักหนึ่งนะครับ
ก็มีการเจอกันอีกทีที่รถและมีการยิงกันนะฮะ
คดีนี้เป็นคดีที่นายวัชรพงศ์ธรรมนีหรือว่าออฟอายุ สามสิบ ปี

ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนสามสองหนึ่งอูทองสุพรรณบุรีหมู่สี่
ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ทีมข่าวได้รับคลิปวงจรปิดคลิปนี้มา
เป็นคลิปจากถนนทางเข้าวัดเขาดินช่วงเส้นทางระหว่าง
จุดนัดพบกับจุดเกิดเหตุ
ฟอร์จูเนอร์ไปชนรถจักรยานยนต์ตามภาพวงจรปิดก่อนหน้านี้นะครับ
โดยคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ทีมข่าวได้รับมาสองมุมสองกล้องในจุดถนนเส้นที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นช่วงเวลานี้ครับคุณผู้ชมดูหน้าจอไปด้วย
ทุ่มกว่ากล้องทั้งสองมุมบันทึกภาพนาทีที่รถเก๋งของนายอ๊อฟคนตาย
แล้วก็นายบาสคนบาดเจ็บมาจอดอยู่ริมถนน
เปิดไฟหน้ารถคล้ายกับกำลังคุยโทรศัพท์
นี่ฮะเห็นแล้วฮะเห็นไฟนะฮะเราชี้ลูกศรให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะขับขี่มุ่งหน้าไปยังด้านหน้า
ของทางเข้าวัดเขาดินซึ่งเป็นจุดนัดพบ ก่อนเกิดเหตุครับ
ถัดมาอีกแค่ห้านาทีฮะสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีของกล้องทั้งสองมุม
ก็บันทึกภาพนาทีที่นายออฟนายบาส
ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าออกจากจุดนัดพบ
ไปยังถนนใหญ่ผ่านกล้องวงจรปิดไปด้วยความเร็วสูง
และในเวลาห่างกันเพียงห้านาทีนะครับ
ก็เป็นคลิปวงจรปิดที่เราเคยเผยแพร่ไปแล้ว
ว่ารถฟอร์จูเนอร์คันที่เกิดเหตุขับด้วยความเร็ว
ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของคนตายและคนเจ็บ
แล้วทีนี้เกิดการชนกันนี่ไล่ตามกันแล้วนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเห็นอีกมุมหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
ก็จะเป็นคลิปที่รถฟอร์จูเนอร์ชนรถจักรยานยนต์แล้ว
แล้วก็ลากรถจักรยานยนต์แล้วก็ร่างของผู้ตายและคนเจ็บไปด้วย
ไฟแลบตามถนนแบบนี้หลังจากนั้นก็ย้อนรถกลับมา
แล้วก็ยิงนายออฟจนเสียชีวิต
ส่วนนายบาสวิ่งหลบหนีไปได้แม้จะได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ละกล้องแต่ละมุมก็เห็นต่างกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้กล้องเหล่านี้ภาพเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการ
ตำรวจกำลังสืบจากหลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
เรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ว่ากระสุนเป็นยังไงของใคร
แล้วก็ ปืนอะไรต่างมีลายนิ้วมือของใครบ้างนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าเป็นคดีใหญ่นะครับ